ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก

กรณีสาวสองนะฮะ
เจ้าของสุนัขชื่อว่าเจ้านมเย็น
ที่เอาถุงปุ๋ยเครื่องขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
เออนะขึ้นว่าอะไรนะฮะอันหนึ่งว่าอะไร

ไปแบบว่าโลกเขารู้หมดแล้วหนุ่มไม่ต้องตื่นตนกเยอะ
หมาเออ
นี่เนี่ยก็คือเป็นเป็นประเด็นที่เขาพูดถึงเมื่อวานนี้นะครับ
ก็คือเป็นเรื่องราวของคนสองคนนะฮะ
อันนี้คือจับเจ้านมเย็นเนี่ยเหมือนกับกดน้ำนะครับ
แล้วก็นี่เจ้าของนะฮะเจ้าของก็จะใช้เอ่อเนี่ยลากออกมาร้องเองเองเอง
แล้วก็เอารองเท้าเนี่ยตีนะฮะตีนี่ตีแล้วตีเข้าไปเนี่ย
ตีนะฮะนี่ตีเนี่ยขึ้นคล่อมแล้วตีตีเนี่ยตีเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย
ตีแบบเนี้ยเอาถุงดินเนี่ย เคลี้ยงใส่ เนี่ย

เนื่องจากโกรธนะฮะว่าหมาตัวเองก็คือเจ้านมเย็นเนี่ยนะครับ
เอาถุงเอาไปเล่นดิน ไปเล่นดิน
ไปเขียดินทำให้ดินมันแบบว่ากระจัดกระจาย

บอกว่าเขาได้มีการประสานกับทางพันตรวจเอกธนเศษ
ประชาชัยศรีนะฮะท่านเป็นผู้กำกับการอยู่ที่สพแสนศุกร์ชลบุรี
ก็มอบหมายนะครับให้พนักงานสอบสวนเนี่ยรับแจ้งความดำเนิน คดี อาญาแผ่นดินนะฮะ นี่ไงเอาถุงปุ๋ยเคลี้ยง
เป็นการทารุณกรรมสัตว์กับทางเจ้าน้องหมานมเย็นเนี่ยแหละครับ
ทางมูลนิธินะฮะได้ประสานผู้โพสต์พร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องราวตามในคลิป
แล้วก็ได้มีการชี้แจงนะครับถึงการเข้าใจถึงการกระทำการผิดกฎหมาย
เพื่อป้องกันการทารุณกรรมและนัดหมายนะฮะ

โดยขอให้ทางเจ้าของนั้นส่งมอบสุนัขตัวนี้ให้มูลนิธิเอาไปดูแล
ตอนแรกเลยเนี่ยก็เหมือนกับจะตกลงกันเรียบร้อย

แต่พอไม่ตายฮะเพราะหลังจากนั้นกลายเป็นว่ากลับลำนะฮะ
ก็คือไม่ได้ส่งมอบสุนัขให้
แจ้งความให้ดำเนินคดีนะครับทารุณกรรมสัตว์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ขอให้มีการอายัดตัวเจ้านมเย็นอันนี้เอาไว้

เพื่อที่จะไม่ให้กลับไปอยู่กับทางเจ้าของเดิม
ก็คือน้องสาวสองคนนี้

พี่พิษบูแท้นี่นี่คือคนที่ตี
ใช่ฮะก็คือทางทางเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ย
เอ่อต้องขอโทษด้วยเขาออกมาขอโทษนะ
ขอโทษด้วยบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะตีสุนัขตัวนี้แบบรุนแรง

จริงแล้วเขาเคยเลี้ยงมาหลายตัวแล้วนะฮะ
แต่ไอ้เจ้าตัวนี้จริงแล้วเขาไม่เคยตีเลยนะ
เคยเขาเคยก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วไปลื้อดินทำเกเกมเกเรเนี่ย
แต่ครั้งนี้เขาก็เลยตีเหมือนให้จำ
แล้วรองเท้าที่เขาใช้ตีเนี่ยเขาใช้เป็นรองเท้ารองเท้ายาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้จุดว่าตีไปเนี่ยเจ็บหรือไม่เจ็บ
เขาว่าอย่างนั้นไม่รู้เขาไปคุยกับหมาหรือเปล่านะ
หมาบอกมาหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ อะมีเสียงไหมมา ไปฟังเสียงนางไหม แล้วเราก็รู้สึกผิดด้วย แต่ว่าเราไม่ได้

ไลฟ์สดแล้วมาทำให้ดูนึกออกไหมคะโดยปกติต้องบอก
ว่าเรารู้ว่าตีน้องตรงไหนตีน้องยังไงอันตรายตรงไหนจุดไหนที่อันตรายแล้วภาพที่ออกมาเราอาจจะใช้ถุงดินก็จริงแต่ดินเนี่ย
มันเป็นดินไม่ได้ดินที่มันแน่นเหมือนเป็นทรายหรือว่าเป็นปุ๋ย
ที่มันปุ๋ยเปียกนึกออกไหมคะส่วนรองเท้าที่ภาพออกไปที่ดูหด เราก็ไม่ได้ดูคลิปทั้งหมด
นึกออกไหมคะเราก็ตีตรงปากเพราะว่าน้องอะกัดรองเท้าอะหลายคู่แล้วเราก็เราอะไม่ได้เป็นคนที่มาถึงตีหมาเลยหนึ่งก็คือปล่อยสอนสองคือ เหมือนคนเลยค่ะบิ้วก่อนเบรกเราถึงมาห้ามทำแล้วเราก็พยายามเก็บทุกอย่างแต่ว่าพอพอครั้งหนึ่งสองครั้งครั้งที่สามเราถึงตี
นี่แหละครับจริงเขาก็จะมีอีกคลิปนึงซึ่งเขา ออกมาแถลงเป็นยังไง
นะฮะเหมือนกับไลฟ์เนี่ยคู่กับคนที่เอาสุนัขเนี่ยกดลงไปที่น้ำ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาอย่างนั้น
แต่ว่าคนอาจจะเห็นภาพแล้วมาดูน่ากลัวเกินไป
คือเขาบอกแบบนั้นนะเขาบอกว่าเขาใช้รองเท้ายางเนี่ยตีเหมือนกับตีสั่งสอน
คือเขารักน้องคนนี้นะตัวนี้มากอะไรอย่างนี้นอนอยู่ด้วยกันในห้องแอร์

แล้วบอกว่าคือเขารู้จังหวะที่ตีว่า

แต่มันร้องไง มันร้องไง ถุงปุ๋ยทุ่ม
ถุงปุ๋ยปุ๋ยไม่มีปุ๋ยเขาบอกมีปุ๋ยอยู่นิดเดียว

ถุงปุ๋ยห้ากิโลบางคนบอกว่าใช่ถุงปุ๋ยห้ากิโลหรือเปล่า
นางบอกไม่ใช่ปุ๋ยหมายถึงทรายเนี่ยมันยังดินมันใช้ไปเกือบหมดแล้ว

ไม่ได้อยู่ที่ปุ๋ยหรอกคือมันหนักไหมไม่ถึงไม่หนัก
นางบอกไม่หนักแต่เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไงนะ
แต่จริงแล้วต้องบอกอย่างนี้เลยว่าสุนัขแปดเดือนเนี่ยมันเป็นวัยกำลังเล่น

ในเมื่อคุณเองเคยบอกเคยเลี้ยงสุนัขมาก่อนแล้วเนี่ย
แสดงคุณต้องรู้ว่าสุนัขเนี่ยมันแบบวัยแปดเดือนมันก็จะแบบนู่นนี่นั่นเล่นอะไรของมันไปเรื่อยเปื่อยแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจวิถีความเป็นเป็นตัวของหมาด้วยไงเพราะคุณจะเลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการให้อย่างผมบอกไปแล้วผมเคยพูดไปแล้วว่าตรงวันผมก็บอกไปแล้วว่า
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการที่จะเลี้ยงสุนัขให้มันสน
คุณก็ต้องไปซื้อตุ๊กตาหมามาเลี้ยงแล้วก็นั่งรูปหัวมันไป
มันจะได้ไม่ต้องเดินไปไหนนะฮะ
และการที่บอกว่ามันไม่เจ็บใช้แค่รองเท้ายางตี
คุณจะไปรู้ได้ยังไงหมามันบอกคุณว่าคุณไม่เจ็บเหรอ
คุณอาจจะต้องเอารองเท้าตีปากตัวเองดูซะก่อนถึง

คือผมเชื่อว่าคนที่รักหมาเห็นแล้วก็ทรมานใจ
หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่รักหมาเห็นก็รับไม่ได้เหมือนกัน

แต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องรอไปเจรจาอีกทีนึง

เขาก็มีการแจ้งความแล้ว
เขาบอกว่ายังไงเนี่ยนะฮะ

อยู่ใน บ้านเดิม บ้านเดิม
อยู่ในในเนื้อมือของของเจ้าของเก่า
เขาบอกว่านั้นมันเป็นการทารุณกรรมนะ

ถึงขั้นที่จะมีการบอกว่าให้ทางน้องคนนี้เนี่ย หยุดเรียน
ไม่ได้เลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงอะไรอีกเลยด้วย แต่มันก็ยังไม่มีคือเอาจริงมันก็ไม่ได้มีกฎหมายอะ มันก็คงเป็นไปได้ยากคนเรา สรุปล่าสุดรู้สึกว่านางได้กลับไปเลี้ยงเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วนางก็เหมือนแบบว่ามีแบบว่านางก็รักหมารักแมวของนางอะ เออ ก็จะมีเป็นมูลนิธิ อันนี้ยังไม่รู้ว่าได้กลับไปเลี้ยงหรือเปล่านะแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าทางเขามีการไปแจ้งความกันเพิ่มเติม

วอสด็อกเขาไม่ยอมมั้งคะเออเหมือนเขาไม่ยอม

แล้วก็มีการไปร้องว่ามันมีข้อกฎหมายอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง

แต่ว่าหมาตัวนี้ตอนแรกจะส่งให้คุณเก๋

เพราะว่าเขาบอกคุณเก๋เป็นคนกลางที่สุด
แต่ว่าในมุมกลับกันตัวตัวของวอจอกเนี่ยเขาก็
เขาจะแบบไปร้องอะไรสักอย่างเพิ่มเติมเนี่ย

มันก็มีแค่กฎหมายทารุณกรรมสัตว์ก็เสียค่าปรับอะ

แต่ก็คือเอาจริงมันกลับมาทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบเรื่องดราม่า
เรื่องแบบว่าที่จริงคนทารุณหมามันมีเยอะมากนะ

ระหว่างคุณดูขอรายงานเรื่องสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็โฆษกสบค.
แถลงสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
มีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มหนึ่งราย
ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ไปที่ สองเก้าแปดเก้า ราย
กลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็คือ ห้าสิบห้า รายค่ะ
ผู้เสียชีวิตรายที่ ห้าสิบห้า เป็นชายสัญชาติออสเตรเลีย
อายุ หกสิบเก้า ปีเป็นผู้จัดการโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงา

เริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนา มีอาการไอและอ่อนเพลีย
พอวันที่ ยี่สิบแปด ก็มารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภูเก็ต
ด้วยอาการไอแล้วก็มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส
มีความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดลดลงต่ำเหลือ แปดสิบเก้า
หลังส่งตรวจเอ็กซเรย์ปอดก็มีการติดเชื้อที่ปอดอักเสบอย่างรุนแรง

ต่อมามีอาการเหนื่อยหอบมากจนก็ต้องต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วในวันที่ ห้า พฤษภานะคะ
ทั้งนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนึ่งรายที่เป็นชาวเออเป็นหญิงไทยชาวบุรีรัมย์
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นพนักงานนวด
เดินทางกลับมาจากรัสเซียวันที่สามพฤษภากลับมา
ระหว่างนั้นแหละที่ตรวจพบว่ามีไข้ สามสิบแปดจุดสาม องศา
ก็เลยตรวจเชื้อ โควิดเนี่ยก็ไปเจอในวันที่สี่
พบว่ามีคนที่เป็นคนคนที่สัมผัสกับผู้ป่วยก็เลยถูกแยกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะฮะ

ขณะเดียวกันเว็บไซต์ข้อมูลไวรัสโคโรนาของมหาวิทยาลัยจอห์นสันฮอปกินจอห์นฮอปกิน
ก็ระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในสหรัฐตอนนี้เป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยสิบห้า ศพแล้ว
หลังจากอัปเดตสถิติเมื่อวานนี้ที่ยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
ตอนนี้สหรัฐก็นำเป็นผู้ที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดในโลก นะคะ เยอะ ที่สุด

สถิตินี้เกิดที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันเผยว่าโมเดลคาดการณ์ว่าแนวโน้มของการระบาดของโควิด สิบเก้า
ระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในสหรัฐเนี่ย อาจจะเพิ่มเกือบสองเท่าไปอยู่ที่แสนแสนสามสี่หมื่นแสนแสนสามหมื่นสี่พันศพในวันที่สี่สิงหา อืม
คือเขาคาดการณ์ว่ามันจะยังไม่ลดลงไปจนกระทั่งถึงสิงหาด้วยเพราะมีการเดินทางมากขึ้น
เพราะว่าเป็นผลจากการผ่อนคลายล็อกดาวน์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นภายใน สามสิบเอ็ด รัฐในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้

อีกด้านหนึ่งก็ที่อังกฤษก็เปิดเผยในวันที่ ห้า ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็เป็น สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ศพแล้ว
ทำให้สหราช อาณาจักร สองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน จะสามละ นะคะเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับหนึ่งของทวีปยุโรปสองหมื่นกว่าศพอืม
ก็แซงอิตาลีไปแล้วเราเคยอ่านอิตาลีเนี่ยเป็นอาทิตย์เลย

ปัจจุบันเขาก็ลดลงอย่างมากแล้วผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ลดลงด้วย
ทำให้เขาเริ่มผ่อนคลายมาตรการเนี่ยแหละไอ้ช่วงนี้แหละ
ปรากฏว่าไม่ติดแล้ว ไม่ติดเลยคือเป็นการตรวจสามครั้งแล้วล่ะ
อันนี้ที่เราเคยพูดว่าต้องตรวจหลายครั้งเนี่ยก็เรื่องจริงละ
เขาตรวจสองที่ไม่เท่ากันก็เลยส่งมาตรวจที่ส่วนกลาง
ปรากฏว่าทั้งสี่สิบคนก็แถลงแล้วว่าไม่ติดนะฮะ
อยู่ในสถานกักตัวของคนต่างด้าวติดจริงเมื่อวาน
บอกว่าคำถามอีกอันนึงว่าไอ้การฉีดวัคซีน
จริงนะฮะว่าไทยเนี่ยเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่กำลังคิด
วัคซีนวัคซีนที่จะต่อสู้โควิดเนี่ยปรากฏตอนนี้ขั้นตอน
ของประเทศไทยในการคิดค้นวัคซีนเนี่ยมันอยู่กับหนู คือ
ใช้กับสัตว์ก่อนวันนี้นายแพทย์โอภาษย์เนี่ยนะฮะอธิบดีกรม
วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการคิดค้น
วัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าว่าขนาดนี้นักวิจัยไม่ใช่เฉพาะคนไทย
นะทั่วโลกเราวิจัยกันถึงขนาดแบบว่าอย่างที่บอกว่าประเทศไทย
กัญชาแล้วด้วยซ้ำไปมีการเอากัญชาเข้ามาอิสราเอล
โควิดเนี่ยนะ ตอนนี้หลาย ๆ ประเทศใช้กัญชาในการรักษาเยอะพอตัวท่าน
ผู้ชมฮะแต่ประเทศไทยของเราก็ได้ร่วมก็มีล่าสุดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาพัฒนาวัคซีนต้นแบบ สิ่งที่ทดลองตอนนี้ของคนไทยเองขั้นตอนใน
กันต้องไปใช้กับหนูก่อน ใช้กับหนูเหมือนเราดูในหนัง
ปรากฏว่ามันเป็นข่าวดีเล็กของคนไทยเนาะ

เมื่อหนูเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีน ร่างกาย

ก็จะสามารถเร่งพัฒนาแล้วก็ผลิตวัคซีน

ก็จะเริ่มทดลองกับสัตว์ชนิดอื่น

คำถามที่ยังถามกันอยู่ยอดฮิตเลยพี่หนุ่มว่า
คนที่ติดโควิดแล้วเนี่ย

เพราะตอนนี้เรามีคนรักษาอยู่แค่ร้อยกว่าคนใช่ไหมล่ะ

จะมีโอกาสกลับมาเป็นโควิดกันอีกไหม
ก็คือหรือมีโอกาสติดซ้ำกันอีกไหม
วันนี้นายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลนะครับ

ร่างกายมนุษย์สามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรค

แต่กรณีหากติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
ภูมิคุ้มกันจะฟื้นค่อนข้างช้ากว่าโรคอื่นว่ะพี่
แปลกไหมเมอร์ซาหรืออะไรก็แล้วแต่

ถ้าสมมุติคุณคุณเป็นแล้วเนี่ยมันมีภูมิแล้ว

ภูมิคุ้มกันมันฟื้นช้าไว้พี่

มันฟื้นช้ากว่าโรคอื่นเยอะเลย

ดังนั้นก็คือผู้ที่ติดเชื้อที่หายไปแล้ว

คุณถ้าทางที่ดีสุด
เวลาร่างกายฟื้นฟูจากโควิดเนี่ย
ในร่างกายนะบางคนบอกแค่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดวัน

กว่าจะฟื้นฟูได้จริงเดือนนึงนะ
เดือนแล้วก็ย้ำว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางการแพทย์เนี่ย
ยังไม่มีผลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าผู้ป่วยจากโควิดเนี่ย
จะกลับมาติดซ้ำหรืออาจจะหายไปเลย
แต่ที่พบว่าอยู่แน่นอนส่วนใหญ่จากคนที่หายไปแล้ว

ที่คนหายไปแล้ว

เราประกาศเพราะว่าเรามีคนรักษาอยู่โรงพยาบาลเพียงร้อยกว่าคนเนี่ยไอ้

มันเป็นโรคอุบัติใหม่ไม่มีใครตอบได้

คุณติดปุ๊บไม่เป็นแล้ว
หมายถึงว่าร่างกายสร้างแอนติบอดี้ด้วยตัวเองแล้ว ครับ
แต่ไอ้โควิดเนี่ยไม่มีว่ะ

ว่าไอ้โควิดมันคืออะไร

คือล่าสุดเนี่ยนะฮะทางคุณคงฉ่อย

คงคงฉ่อยอะไรสักอย่างเนี่ยนะ

ตอนนี้เนี่ยได้อายัดตัวน้องหมา
มาไว้ในความดูแลขององค์กรพิทักษ์สัตว์ไทยแล้วค่ะ

ไม่ได้เลี้ยงไม่เข้าใจหรอกค่ะไม่ได้เอามีดไปฟันไปแทงมันสักหน่อย
อันนั้นสิเขาเรียกว่าทารุณกรรมสัตว์ อุ้ย พูดงี้จริงดิ
จริงเนี่ยเขาส่งมาบอก เนี่ยนะคุณจะเอ๋ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ
อารมณ์ไหนก็ไม่รู้แต่สำหรับผมผมมองอย่างนี้ผมว่ามันก็ทารุณนะ
อันนั้นเขาเรียกฆ่าแล้วล่ะเลยทารุณไปแล้ว
เอ้า ลอตเตอรี่ออกเมื่อไหร่ฮะ
สิบหก สิบหกนี้ สิบหก สอยมาแล้ว
ทุกคนเราเริ่มเห็นตามสารเจ้าเมื่อวานเราก็นั่งเออเล่าไปแล้ว
สารพระพรมเริ่มลำกันแล้วใส่เออเฟสชิลลำกันแล้ว
ขวางคนก็เริ่มเยอะแล้ว แน่นอนลอตเตอรี่จะออกคิดถึงคำชโนด
ชโนธกำลังจะกลับมาเปิดแล้ว น่ากลัวไปรวมตัวกันเหรอคะ
มาแล้วไงเลขเริ่มมาแล้วจากคำชโนธเลขเริ่มมาแล้ว
ใช่วันที่สิบหกนี้แล้วนะสิบหกนี้
แสดงว่าไอ้ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน

เพราะก่อนหน้านี้ไม่ขายนี่จากเมษาก็คือมาออกอันนี้
นี่คือ ก็คือจากเมษาน่าจะเป็นของเดือนเมษาหรือเปล่า ใช่
แสดงว่าลอตเตอรี่ที่คุณซื้อไว้งวดที่ไม่ได้ออกเมษายนที่เราซื้อกันไว้ที่ไม่ได้ออกอะ

ส่วนนี้ซื้อมาแต่ไม่ได้อ่านว่าวันอะไร

เขาบอกให้ตรวจของเมษาตรวจวันที่สิบหก
เหตุการณ์ไม่ดีขึ้นจะไปออกหนึ่งมิถุนา

มันก็จะออกสิบหกมิถุนาสิบหกพฤษภาเนี่ยแหละ

น่าจะเป็น งวดของ ที่คุณซื้อไว้เมษายน ของ เมษา
ที่ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมากี่งวดแล้วล่ะ

สิบห้าเมษาไม่มีแน่

วันที่สิบหกพฤษภาคม

วันที่หนึ่งเมษายน
นึกออกป่ะความจริงมันจะต้องออกหนึ่งเมษายน

ก่อนหนึ่งเมษานะ หนึ่งเมษายนที่มันจะต้องจับอะปรากฏไม่
ก็จะมาออกวันที่สิบหกที่จะถึงเนี่ยแหละเห็นไหมสามงวดจริงด้วย
ที่ไม่ได้ออกมา ถ้ารวมกับงวดที่นี่ก็คือสามงวด
งวดไง ถูกไหมหนึ่งพฤษภา
ใช่ไหมใช่ไหมคอหวยเอ้ยคอลอตเตอรี่

เออวันนี้วันเวียนเทียน ตอนนี้คุณคุณผู้ชมถามนะว่าฝันของคุณหนุ่มเยอะให้ซื้อเลขอายุ

ไม่ได้สิหันดีสิ
ปรากฏว่าโอเคละคำชโนธเป็นที่จุดที่โอเคสิบหกเนี่ย

ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์เกาะคำชโนธ

ห้องประชุมอเนกประสงค์เลยเกาะคำชโนธ
ที่วังนาคินดินแดนศักดิ์สิทธิ์

คือนี่คือเมื่อกี้บอกเขาขอข้อมูลไง

ออนี่เขาบอกมาให้ไงก็เลยบอกให้ฟัง

สามงวดนะหนึ่งเมษา
เมษา สองพฤษภา พูดไปหมดเลย
มันมีขายทุกงวดเหรอ
มันไม่ขายพี่ มันมันขายสุดท้ายคือหนึ่งงวดหนึ่งเมษา ไม่มีขายเลย
หนึ่งเมษา มันจะไม่มีเลขอื่น
แต่ที่หยุดไปเนี่ยคือสามงวดคือหนึ่งเมษา
คุณแบงเกอร์เขาบอกมาหนึ่งเมษาสิบหกเมษาแล้วก็สองพฤษภา

นะฮะแล้วก็เอ่อว่าวันที่หนึ่งเมษายน
ที่เราซื้อไปเนี่ยนะครับมันก็จะมา มาออกสิบหกพฤษภา ออกสิบหก เพราะตอนแรก

เขามีคณะกรรมการบริหารคำชโนธเลยนะ

สถานที่ท่องเที่ยวเรื่องการเปิดให้ประชาชนเข้าเกาะคำชโนธ

เป็นการหารือถึงมาตรการในการเข้ากราบ
ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธญาติศรีปฐุมมาเนี่ย
หนึ่งลงความเห็นว่าไอ้การเข้ากราบ
คราวนี้จะต้องแบ่งเป็นชุดแล้วล่ะแบ่งเป็นชุด
และที่สำคัญจะต้องแจ้งจำนวนว่าในแต่ละวันจะรับนักท่องเที่ยวจำนวนเท่าไหร่
คือจะมีการจำกัดนักท่องเที่ยวแล้วล่ะนะ
โดยถ้าคุณจะไปทุกวันนี้ไม่ใช่อยู่ดีขับรถไปถึงได้เลย
ต้องมีการลงทะเบียน ต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะฮะ
หมายถึงลองลงทะเบียนตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อจองคิวล่วงหน้าฮะ
จองคิวล่วงหน้าทางไลน์ง่ายเลยล่ะไลน์หรือจะมีช่องทางอื่น
รวมทั้งการลงทะเบียนด้วยมือหมายถึงไปเซ็นที่หน้าคำชโนธ
ว่าฉันจะมาวันนี้วันนี้วันนี้สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ในพื้นที่นะครับ
ทั้งนี้มันก็ต้องนำมาตรการไปเสนอที่ประชุม
เพื่อหาแนวทางผ่อนปลนเพื่อร่างการเปิดเกาะอีกทีหนึ่ง
แต่คำถามว่ามันจะเปิดให้ทันสิบหกนี้ไหม ยังไม่มีคำตอบ
ยังไม่ได้ทำไอดีไลน์ใช่ไหมแต่บอกว่าจะลง
ตอนนี้คุณอย่าเพิ่งไปกันนะฮะเพราะเขายังไม่มีมาตรการมาว่า
วันที่สิบหกเขาจะเปิดหรือเปล่ามันยังไม่มีคำตอบว่าจะเปิดวันไหน

ก็รู้ภายในสิบวันนี้แหละอ๋อ
อยากจะรู้ล่วงหน้าเพราะว่าจะเพื่อจะมีอะไรวันที่สิบหก
พฤษภาไม่เปิดแน่นอน
คุณฮาเขาตามหากันว่าคุณหนุ่มกัญชัยอายุเท่าไหร่นี่ไงคุณแม่นี่ไง

พี่หนุ่มคืออยากจะให้พี่หนุ่มไปเปลี่ยนรูปมากพี่หนุ่มดูสิ

อายุห้าสิบสองปีเนี่ยมี

ใจนะ อะไรนะ เธอควรจะดีใจนะ ดีใจทำไมมันเพิ่มไปปีนึง
แก่ไปปีนึง บวกเลขผิดนะดิของพี่เด็กลงไป

อะไร ไม่ใช่อันนั้นภาคเสียง

หูพี่แม่คุณแม่ความสามารถเยอะ
ห่วงจุ้ยฟ้าดินคนที่ขิด เรื่องอะไรครับพี่ ห่วงจุ้ย หมูวิวเวอร์ หนังหนังหนังหนังดูอยู่ฉันดูฉันดูอยู่
ห่วงจุ้ยฟ้าดินโคลิขิต
กันเนอะ ไม่ไม่กี่เรื่องผมไม่ค่อยได้เล่นหนัง
พาผมไปเล่น นั่นแหละพจน์อีผู้กำกับโรคจิต
ผู้กำกับบ้ามันเป็นตาบาปของกูจนวันตายลงลงป๊อกป๊อกป๊อกยังเป็นตาบาปกูอยู่เลยนะ จริงผมมีรูปบางรูปนะเมื่อก่อนผมทำราตรีสโมสร

ก็คือเมื่อวานมีคลิปหนึ่งหลุดออกมา
รับตัวคนเจ็บปรากฏว่าเหมือนกับรถกระชากแรงหรือเบรกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ทำให้มีลักษณะเหมือนกับเป็นเตียงคนไข้และมีคนไข้นอนอยู่นะฮะ
หล่นลงมา จากรถลงมาที่นี่ดูนี่หล่นมาอย่างนี้ ดูดิ นี่ดูสิ เนี่ยนะฮะ คือ นี่คือภาพเหตุการณ์นะฮะ จากรถ โอ้ my god ไม่ได้ล็อกอะสิ โอ้โห
ที่มีคนเขาถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยนะครับ คือตกลงมาแบบนี้
มาจากกล้องหน้ารถของคันนี้กล้องหน้ารถของคันนี้ นิดนึงนี่ อะไรอะไรลงหัวมันมีมันมี ใช่ใช่ใช่ เนี่ยนะฮะ คือทางเจ้าหน้าที่ของป่อเต็กตึงเนี่ย
เขาก็เป็นเป็นผู้บริหารเนี่ยนะก็ออกมาแถลงแล้วบอกว่า ยอมรับเป็นความผิดของทางฝั่งเขาเอง
ของเจ้าหน้าที่เองนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย

ถูกไหมฮะคือเข็นเข้าไปเนี่ยต้อง คลิกปุ๊บมันจะล็อกอยู่เลย แต่อันเนี้ย ใช่ อู้

ไอ้ล็อกนั้นมันไม่น่าจะมันมันไม่ได้ล็อกเตียงเอาไว้อะฮะ

เนี่ย ก็เลย กระแทกไหลลงมาแต่ทีนี้

ประตูมันเปิดขึ้นมา เนี่ยนะครับ ประตูก็หลวมนะประตูก็หลวม

จากโรงพยาบาลบางประกอบนะครับแล้วก็ใช้รถทุนของตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนผู้ป่วยยืนยันได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บเนี่ยเกิดจากแผลรถจักรยานยนต์ล้มครั้งแรก
ไม่ได้ตกจากรถกู้ชีพ เนื่องจากเตียงนั้นมีบอร์ดรองศีรษะเอาไว้ ค่ะ
แล้วก็ที่ล็อกคอเนี่ยป้องกันอยู่แล้วนะฮะก็ยอมรับว่าเป็นความประมาท
เลิกของทางเจ้าหน้าที่เองโดยปกติแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ประจำรถสามคนครับ
มันจะต้องมีคนประคองอยู่คน แต่ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ประจำจุด
ที่ไปดูผู้ บาดเจ็บเนี่ยนะครับทำให้ต้องเอ่อเรียกอาสาจุดใกล้เคียงเนี่ยไปดูนะฮะก็ แสดงว่าไม่ได้ล็อก
เรียกเป็นเหตุซ้อนนะครับในรถเนี่ยมีอาสาสองคน
แต่หนึ่งในนั้นเป็นอาสาสมัครสำรองนะครับแล้วก็ไม่พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่
ทำให้เหลือคนขับเพียงคนเดียวที่ดูแลคนป่วย แล้วก็ทำหน้าที่คนขับรถด้วย อืม
จึงไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ข้างหลังเขาว่าอย่างนั้น
โอ้โห แต่ว่าเขาไปขอโทษขอโพย
ญาติพี่น้องของคนเจ็บรายนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะญาติพี่น้องก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แล้วก็ทางฝั่งของคนขับนะฮะก็โดนลงโทษด้วย
รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะพักงานสามเดือนหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ อืม
ก็มีอยู่คนเดียวปกติอย่างที่บอกรถคันหนึ่งอย่างที่

ก็ต้องทับ ดวงก็ยังดีอยู่อะเอาจริง โอ้เป็นเราเราไม่ต้องลุงหรอกเป็นเราเราก็ตกใจนะ คุณลุงที่ขับรถตามยังตกใจเลย
แต่ว่าตรงนั้นด้วยความน่ารักของมอเตอร์ไซค์
ทั้งไปช่วยอีกหลายคันเลยอะ

วันนี้เขาบอกเป็นวันที่ร้อนที่สุดจริงไหมเขาบอกสี่สิบองศาขึ้น
เหมือนกันกำลังมาแต่ยังไม่ที่สุดอะพี่ว่า

แต่ละพื้นที่ร้อนกันขนาดไหนส่งข้อความมาบอกเรากันหน่อย
แต่ช่วงหน้ามันมีเรื่องราวแปลก

เชื่อเรื่องรัฐธิสาตาน
เอาเลือดตัวเองเนี่ยมาเขียนเป็นสัญลักษณ์ซาตานพี่หนุ่ม
เดี๋ยวกลับมาครับ

ที่พอเปิดให้ซื้อเหล้าได้แล้วห้างแทบแตกเนี่ยนะคะที่อินเดียเกิดขึ้นเหมือนกัน

สำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกประเทศนะทุกประเภท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
หลังจากมีภาพวุ่นวายที่ประชาชนจำนวนมาก
แห่ไปซื้อเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เมื่อวันเจิน
ปานเป็นการฝ่าฝืนการคุมเข้มป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ภาพที่คนอินเดียแห่ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐทำการปิดเมืองและห้ามขายเครื่องดื่มมืนเมา
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นเวลานานกว่า สี่สิบ วัน
พอมีอาการผ่อนพอมีการผ่อนปลนให้ขายได้ กลับมีความวุ่นวายในการจัดระเบียบ
จนนำมาซึ่งมาตรการเพิ่มภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พุ่งสูงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูปี เท่ากับ เจ็ดสิบสอง บาท
จากเดิมราคาขวดละร้อยรูปีก็ราวๆสี่สิบสองบาทเท่านั้นเอง
ก็ออกมาเตือนประชาชนว่าต่อไปนะ

ไม่สนใจมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมเนี่ย

และยกเลิกมาตรการผ่อนปลนการจำหน่ายสุราไปถึง สิบเจ็ด พฤษภาเลย

มีหนุ่มแกรปตอนนี้แกรปเริ่มมามีบทบาทมากขึ้นเห็นไหม
แล้วก็แกรปเจอทั้งหล่อก็เยอะเนอะ
จริงแล้วก็แล้วก็เจอแบบอะไรแปลก

นั่นน่ะตาบาปในชีวิตของเขาบอกว่า

ถึงขั้นถือเชิงเทียนลงน้ำเองด้วย
อีบ้า เล่นด้วยกันเหรอ สาบานว่าไม่ชอบจริง
สาบานพจน์อานนท์อุบาทจริง
อ้าว ยังคงมีมากันให้เรื่อยแบบเฮ้ยสงสาร
ทุกวันนี้แกรปเองก็แบบว่าแกรปเอยหรือคนที่ขับรถส่งของเนี่ย
มันคือมีนักศึกษาหน้าตาดีไปทำกันเยอะพี่
แต่อันนี้ สำหรับลูกพฤติกรรมของลูกค้าที่กดสั่งอาหารทางแอปพลิเคชัน
แต่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนขี่ คนขี่บ้างดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากโดยการ ซื้อมาแล้ว ทำไมอะ
ไม่ยอมรับของเขาบ้างกดยกเลิกกระทันหันบ้าง
แต่สำหรับกรณีกรณีนี้นับว่าลูกค้ามาแปลกครับ
เพราะกดสั่งอาหารเพื่อจะฝากไปถามอะไรบางอย่างกับคนขาย
ดูดิชอบมากเลยอะ
โดยหนุ่มแกรปเนี่ยเขาโพสต์แชทสนทนากับลูกค้าสาวรายหนึ่ง
กดสั่งอาหารเป็นร้านขนมไทย
ซึ่งลูกค้าพิมพ์มาว่าถ้าพี่ไปถึงร้านขนมที่สั่งแล้ว
ฝากถามคนขายหน่อยนะคะว่ามันมีกล่องใหญ่ไหม

เพราะเห็นในรูปมันเป็นกล่องใหญ่นะครับ
แต่สั่งมาแล้วมันเป็นกล่องเล็กมาก ว่างั้น เออ
ก่อนจะบอกอีกว่าพี่ไม่ต้องรับอาหารนะคะ
พร้อมระบุว่าคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก

คือจะให้ขับไปถามอะแล้วไม่ซื้อ

ก็ใช่ไงว่าไปดูว่ากล่องมันใหญ่จริงไหมตามรูป
เออเออเออ เพื่อนะคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากแกร็บมันก็ระบายเลยนะ
ผมต้องขับรถไปที่ร้านตอนนี้อากาศมันก็ร้อนแดดก็ร้อน
เพื่ออะไรไม่ใช่ไปรับของ
เพื่อไปดูว่าอีของนั้นน่ะกล่องเล็กกล่องใหญ่
เนี่ยแล้วให้ผมขับมาที่ร้านเพื่อถามนี่แหละครับ
กล่องใหญ่กล่องอันใหญ่เนี่ยมันกี่บาทคะ

หนูหนูต้องสั่งลูกไม่งั้นเขาไม่ได้ตังค์

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะฮะ

ยกเลิกอาหารค่ะแค่จะให้พี่ถามให้
อะไรวะ

ขี่มอไซค์อยู่แล้วนี่ไปถามหน่อยกล่องใหญ่หรือกล่องเล็ก

ตามหน่อยซิดูซิว่าผู้ชายคนนี้อยู่ร้านหรือเปล่า
ไม่ซื้อหรอกค่ะให้มาดูเฉยเขาอยู่ร้านหรือเปล่าอย่างนี้
อุบาทเนอะ อุบาท

ทำไมแบบว่าเพจหน้าร้านเขาก็ต้องมี
นี่ปัญญาอ่อนยิ่งกว่าคือไปดูซิอีกล่องนั้นมันใหญ่จริงไหม

ไหร่หนู คือไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแล้วแล้วไลน์มาบอกด้วย

บางทีหนูกักตัวเยอะไปอะลูก
หนูกักตัวเยอะไป

อีบ้าเป็นฉันแบบไม่รู้จะ
ก็ไหนก็ไปแถวนั้นแล้วก็ฝากหน่อยไงคุณแม่
ก็เขาติดใจมันกล่องเล็กกล่องใหญ่
ครั้งที่แล้วใครเจอวะเจอปุ๊บแก๊ปหล่อปุ๊บอู้กระเทยจะให้เขาไปส่งหน้าห้องผู้ชายก็เข้าไป
อ๋อน้องไม่ต้องถ้างั้นเดี๋ยวพี่ออกมอเตอร์ไซค์ให้ใหม่เลยว่าแก๊ปได้มอเตอร์ไซค์ใหม่
ไปกันกระเทยก็อุบาทอุบาทไง จริงๆกระเทยเนี่ยแหละอู้ตัวแสบจริงๆ
น้องน้องจะไม่ขึ้นเหรอ แต่พี่ออกมอเตอร์ไซค์ใหม่อีกคันนึงน่ะ ไป
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีของหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเท่านั้นเองนะฮะ
ก็คือก่อเหตุผูกคอฆ่าตัวตายนะครับที่ตำบลนาซำอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
โดยผู้ตายเนี่ยนะฮะก็ใช้เลือดเนี่ยเขียนสัญลักษณ์ซาตานเอาไว้ที่พื้นห้อง
เป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับก่อนจะผูกคอตายนะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับในวัน งานศพของน้องคนนี้เนี่ยนะครับ
คือคุณแม่ครับชื่อคุณนิดอายุห้าสิบปี
เธอเปิดเผยนะครับว่าประมาณสักสี่ทุ่มครับหลังจากที่พระท่านสวดพระอภิธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ปรากฏมีหญิงสาวคนนึงเนี่ยนะฮะชื่อว่าน้องแนน

มาที่งานศพนะครับแล้วก็อยู่ดีน้องแนนเนี่ยก็จุดทูบ
ก็พยายามที่จะเคารพศพแต่ว่า

ก็เลยพยายามถามหาตนเอง
พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้น
แล้วก็บอกว่าหนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว
ตนเองก็รู้สึกตกใจแล้วก็แปลกใจเป็นอย่างมากนะฮะ
ได้แต่รูปหลังจนกระทั่งค่อย
น้องเนี่ยสงบลงเองนะครับ ด้านน้องแนนเองเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายก็บอกว่าตนเองรู้จักกับผู้ตายชื่อว่าน้องชิเตี๋ยเนี่ยนะฮะ
ตอนอยู่ชั้นมสามส่วนตอนนั้นตัวเองอยู่ที่มหนึ่งนะครับ
เมื่อตอนจบมสามแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อนะฮะออกมามีครอบครัวแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกับทางเตี๋ยอีกเลย
กระทั่งสองอาทิตย์ก่อนนะฮะก่อนที่เตี๋ยนั้นจะผูกคอตายเคยเจอเตี๋ยครั้งหนึ่งนะครับที่ร้านสะดวกซื้อ
ได้แต่พยักหน้าให้กันนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปไม่ได้พูดคุยกัน
กระทั่งมารู้ภายหลังว่าเพื่อนเนี่ยนะฮะคือเตี๋ยผูกคอตายแล้ว
แต่ในวันที่เตี๋ยผูกคอตายตนเองอยู่ดีรู้สึกปวดหัวขึ้นมา
ปวดแขนนะฮะแล้วก็เป็นแขนที่เป็นจุดเดียวนะฮะ
กับที่เตี๋ยนั้นใช้คัตเตอร์ในกรีดข้อมือด้วย
พร้อมทั้งมีความรู้สึกเหมือน กับเพื่อนมาบอกตนเองบอกว่าให้ไปหาแม่ให้หน่อยอืม
ทั้งที่ผู้หญิงคนนี้คือแนนเนี่ยไม่ได้รู้จักบ้านเตี๋ยมาก่อนนะฮะ
และไม่เคยเจอแม่มาก่อนด้วย ตนเองเนี่ยจึงให้แฟนพามาที่งานศพ อืมอืม
พอมาถึงงานศพก็มีอาการปวดหัวเออโทษนะฮะไออาการปวดหัวปวดคอปวดแขน
พอมาถึงงานศพปุ๊บเขาหายเลยหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะฮะ
เขาเชื่อว่าวิญญาณของเพื่อนเนี่ยคอยควบคุมเขาอยู่แนนนะนะ
แล้วก็สาเหตุที่ตนกับเพื่อนสื่อสารกันถึงได้เนี่ยนะฮะ
เพราะตัวเองมีความเครียดนะฮะแต่ว่าไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตาย
แต่กรีดแขนเหมือนกันก็เลยอาจจะแบบเหมือนจิตเนี่ยมันสื่อสารถึงกันได้ เนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ไอ้ประเด็นสำคัญก็คือตัวแม่นะฮะตัวแม่ของน้องเตี๋ยเนี่ย
หลังจากที่ลูกเสียชีวิต แม่เนี่ย ก็ไปเปิดคอมพิวเตอร์ดู ไปเปิด คอมแล้ว
เปิดคอมพิวเตอร์ของน้องดูปรากฏว่า ข้อมูลก็ถูกลบไปหมดแล้วนะฮะ ข้อมูล
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งซึ่งแม่เองเนี่ยก็สงสัย
เพราะเตี๋ยเนี่ยลูกชายเนี่ยนะฮะ มักจะเข้าไปดู ยูทูบ
และเป็นยูทูปที่เกี่ยวข้องกับรัฐธิซาตาน

แล้วก็มีการแบบเหมือนกับขายวิญญาณให้กับซาตานด้วย
คือจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องราวของซาตานอยู่ตลอดเวลา

ปรากฏแม่เนี่ยไปเจอกระดาษแผ่นหนึ่ง
ซึ่งเตี๋ยเองเนี่ยนะฮะได้มีการจดโค้ดเอาไว้
แม่ก็สงสัยว่าไอ้โค้ดนั้นน่ะมันเป็นโค้ด

มันเป็นโค้ดอะไรเป็นโค้ดเล่นเกมเหรอหรือว่าเป็นโค้ดขายให้ซาตาน
นี่ อย่างเงี้ยเนี่ยนะ คือคือแม่ก็เลยงง ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เนี่ยเออเออเนี่ย เข้ากันเนี่ยเออ ลองเข้าลองเข้า ซาตันเตอร์ตีน
แม่ก็เลยอยากจะเอาอันเนี้ยส่งต่อให้กับคนที่พอจะรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย
แปลความหมายให้หน่อยเพราะแม่ก็งงเหมือนกันว่า
สุดท้ายแล้วนี่คือโค้ดของการที่เข้าไปเล่นเกม
รหัสเล่นเกมหรือเป็นรหัสที่เหมือนกับจะติดต่อกับซาตาน

เราจำกันได้ไหมเมื่อก่อนจะมีข่าวต่างประเทศที่แบบว่า
เราเราลองดูข่าวเก่าสิเกี่ยวกับรัฐธิซาตาน
ให้ไปตายพร้อมกันอย่างนี้มีตั้งเยอะตั้งแยะ
อันนั้นเคยได้ยิน บ่อยเลยแหละพี่แต่ช่วงหลังมันหายไป
หรือแบบว่าเขาบอกไอ้คนที่อันนี้คือใช้วิจารณญาณนะนะคือ

มันก็มีข่าวอย่างนี้มาตลอดที่เมืองนอก
แม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มีเยอะพี่

มันกลับมาไม่ไม่เคยมีข่าวอะไรเกี่ยวกับ

เพราะเขาบอกว่าอย่างในประวัติศาสตร์เนี่ย

แบบเหมือนได้รับพระราชทานแบบ

เนื่องจากไปขายวิญญาณให้กับซาตานคือ

นักธุรกิจหลายคนที่รวมตัวกันแบบสิบสามคนอะไรอย่างนี้

ก็มีการบูชายันฆ่าแพ้ฆ่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็เพื่อให้มีซาตันออกมาใช่ไหมคะ

แล้วก็เพื่อแบบให้พลังพิเศษอย่างนี้

ส่วนมากเขาจะขอเรื่องความมั่งข้างความรวย
แต่ว่าจะไม่ตายนี่พวกนี้ก็จะรวย

ก่อนหน้านี้ได้อะไรต้องจะประสบความสำเร็จก่อน

คือจะได้แบบอะไรที่มันเวอร์วังอะ
ต้องต้องจัดการเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ

ข่าวที่น้องผู้ชายเอาเลือดเขียนเป็นรูปดาวนั่นมันคือ

คือแต่ว่าไงก็ขอแสดงความ เสียใจกับทางครอบครัวของน้องด้วยนะครับเสียใจ

แต่เขาบอกเด็กก่อนตายเป็นคนที่เก็บตัวเงียบ
แล้วก็เล่นอยู่แต่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับเกมอยู่กับออนไลน์อะไร

สิ่ง ที่ได้เหมือนกับ แล้วก็ร้อยเล่าเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวจนคนเชื่อก็มีเยอะ ในหนังอะชอบมีนะคนที่เก่งๆจะเป็นขายวิญญาณให้ซาตานซึ่ง มันไม่ไม่ใช่หรอก มันไม่ได้มี

จริงอย่างนั้นนะฮะเออมัน จะยิ่งทำให้
เขาบอกแต้วไฮโซหลวงวงในเผยพ่อแม่ไฮโซหลวงก็คือคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ
นะฮะเขาตอบยังไงที่แบบว่าลูกชายตามจีบแต้วจริงหรือเปล่า
คุณแม่ก็จะเผยใช่ไหมตกลงว่านางเอกคนนั้นคือใคร
คนตามเยอะนะคุณแม่ ของสไลด์
เคที่ดอร์กันแดดฟูวิดผิวเบาใสหน้าไม่ลอย

อ้าว อ้าว
นะฮะดูเหมือนประเด็นข่าวลือความรักครั้งใหม่ของแต้วนัทพรเนี่ยนะฮะ
จะยังคงเป็นที่สนอกสนใจนะเกาะติดจากประชาชนเหมือนอย่างมากเลยโดยเฉพาะ
เมื่อลือกันว่า วัน คนที่มาอาสา
มาดามใจแต้วจะเป็นนุ่มไฮโซทายาทนักการเมืองคนดังแห่งเมืองโคราช
คือคุณสุวัสดิลิปตะพันลบเนี่ยแหละก็คือคุณหลวงพระสุนะลิปตะพันลบเนี่ย
ก็ยิ่งทำเอาถูกคุยถูกลุ้นถูกลือกันไปมากกันใหญ่เลยนะฮะ
ล่าสุดดูเหมือนเรื่องนี้คดีจะพลิกแล้วนะ
เพราะมีวงในผู้ใกล้ชิดกับครอบครัวนักการเมืองดังออกมาเปิดเผยว่า
ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณหลวงกับแต้ว
ว่าพ่อแม่นะฮะของไฮโซหนุ่มเนี่ย
ยืนยันว่าครอบครัวไม่รู้ว่าลูกชายตามจีบนางเอกสาวหรือเปล่า

ตอนแรกมันมีข่าวออกมาก่อนก่อนที่จะเป็นข่าวนี้บอกว่า
พ่อแม่รับรู้แล้วเหมือนแบบไฟเขียวลุยต่อเลยลูกอะไรอย่างนี้
ที่ออกก่อนแล้วก็จะมีคนมาตอบว่าเนี่ย
ทางครอบครัวเขายังไม่รู้นะว่าคบหรือจีบกันอะไรอย่างนี้
แต่คือยังไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือเปล่าไงคุณแม่
เพราะคนก็ไปขุดว่าเออเนี่ยน้องแต้วกับคุณหลวงเนี่ย
ไปเจอกันที่งานแต่งงานของมิวนิถากับไฮโซเซนต์อะไรอย่างนี้
แล้วก็นั่นนี่นั่นแล้วก็เจอกันแล้วก็จนเป็น
คือคนก็ผูกเรื่องผูกราวกันแต่ยังไม่มีใครออกมาพูดไงแต่คุณ

เขาเป็นคนหล่อ สิหล่อ หล่อแพง

รถแข่งอะไรอย่างนี้คือหล่อดูแพง
เนี่ยดูดิหล่อแพงอะใช่พี่เหมียวจริง

ก็ตอนนี้เขาก็บอกว่าในตอนนี้ก็บอกไม่ใช่
เพราะบางคนก็ออกมาแฉว่าเขามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วไม่น่าใช่น้องแต้วหรอกอะไรอย่างนี้

รีบมีเร็วขนาดนั้นเลยเหรอว่าเพิ่งเลิกกับแฟน
เออคนเราเนอะสวยขนาดนั้นมันก็ต้องมีคนมาจีบอยู่แล้วล่ะ
ตกลงนางเอกว่าใช่ไหมคะจะได้คอนเฟิร์ม

เมื่อวานคุณแม่เขาบอกว่ามีไฮโซลอยศักดิ์คนหนึ่งที่แบบว่า
ไฮโซนั่นไงที่เป็นแฟนเก่าไอ้ไอ้ไงจีบนางเอกอยู่
บอกว่าไปตามจีบน้องแต้วหรือเปล่าที่มันมีข่าวว่าหลุดว่าตามจีบน้องแต้ว
ซึ่งคุณแม่มดบอกว่าไม่ใช่เขาไปจีบนางเอกอีกคนนึง
นางเอกสองพยางสนิทกับฉันด้วย

หนูคุยกับเขาอยู่แต่หนูยังไม่ได้กินกันพี่
นางบอกยังไม่ได้กินแต่กินกันเดี๋ยวมาหาพี่คนแรกเลยบอก
แล้วคุณแม่ก็ไปปักปำว่าคนนั้นน่ะดาราสองพยางอะ

มันบอกหนูกำลังกินข้าวเย็นอยู่หนูรู้แล้วอีแม่เล่นกูแล้ว
อีแม่เล่น
มันบอกว่าไงรู้ป่ะหนูคุยอยู่แม่

หนูเพิ่งรู้จักกับเขาอะนางบอกคุยกันอยู่
คุยเป็นเพื่อน นางก็คุยเป็นเพื่อนอะอืม อืม

นางก็บอกนางก็บอกคุยแต่ก็แบบว่านางบอกกินข้าวอยู่

อืมมาดูชุดชมพู่
ตอนนี้ที่เพลินที่สุดคือดูชุดของชมพู่เวลาเข้าครัว
ตอนนี้เข้าครัวทุกวันพร้อมกับลูกสองคนนะ
ทุกครั้งที่ไม่ชมโอ้โห ชุด ชุดอะไรอะ
หลายคนต้องเทคะแนนให้
อันนี้นะฮะทำกับข้าวอะไรไม่รู้แต่มีครกอยู่ข้างหลังนะแต่ชุดโอ้โห

ชุดแซ่บสุดหรูซีทรูสุดเซ็กซี่เดินเฉิดฉายเข้าครัวทำอาหารเก๋ๆ
บอกไปเลยว่าที่จะตำน้ำพริกอะไรเนี่ยน้ำพริกก็น้อย
โอ้โหคุณหนุ่มคุณหนุ่มคุณหนุ่ม นางทำกับข้าวทุกวันเลยเนาะ ยี่ห้ออะไรอะ
ไม่รู้ก็ ข้างในเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยใช่ไหม
ใช่เหมือนจะเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างหรอก

เก่งแม่ก็สอนให้ทำทำอะไรทำข้าวต้มมัดแบบยวนอะไรของเขา

Cover เป็นสีตางส้มหยุด
อ่าสับสนแยกไม่ออกเอารูปมา

เหมือนมากอีนุ้ยแต่งเองอะอีนุ้ยแต่งเองอะ

ล่าสุดดีเจนุ้ยก็ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะฮะ
ลงทุนแปลงโฉมให้เหมือนกับสีตาง
พร้อมระบุว่าไม่สวยหรอกพี่นี่มันแซ่บ

ยังโคเวอร์เป็นคุณแม่สีตางอีกหลายคลิป

นี่นุ้ยแล้วแต่งเอง

คือ อ๋อคือแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่

เราไม่มีบ้านเราไม่มีเงินเราไม่มีบ้าน

อันเนี้ยนะคนถามเข้าใจผิด

แบบผัวนางคิดว่านางไปวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย

แล้วบอกว่าเออแต่พอพอจนเนี่ย

อะไรคุณแม่รับเหมาก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้
ไม่นะ ชอบนี่
แต่ปรากฏนางดังขึ้นมาจริงเนาะ

ที่วันแรกที่วันแรกเข้าบ้านซื้อ

คนที่ตายผูกคอตายเป็นลูกจ้างต่างด้าวอะ

แล้วเขาบอกว่าเขาไปไหนไม่ได้
เขาก็ถามว่าแล้วคุณแม่ซื้อทำไมล่ะ
ในเมื่อรู้แล้วก็ซื้อไปแล้วทำไง

ก็หนุ่มหน้าชั่วขนาดนั้น เขาบอก

อะบทคนดังคอนเทนต์นี่กี่ปีแล้วอะ
เธอ เออดูดูดู

เคยโดนหวีแปรงอยู่มันม้วนไป
ม้วนจนผัวฉันบอกตังต้องหัวแหว่งแล้วแหละ
ต้องตัดแล้วสองชั่วโมง จะเป็นลมแล้วอะ จน ฉันเปิดหน้า แล้วแล้วที่ สำคัญนะ
ผมจะบอกให้เลยว่าคุณสิตางมาดังช่วงนี้ดีแล้ว
เพราะเป็นช่วงโควิด เพราะตอนนี้เขาต้องใส่หน้ากากหรือกันอะไรไว้ เออ
เพราะตอนที่สัมภาษณ์ตอนนั้นเนี่ยนะจำได้ไหม

แกเก็บน้ำลายแกไม่ได้

นั่งใกล้กันอย่างนั้นเลยเหรอ?

เต็มหน้าเลย นี่หน้าคุณหนุ่มตอนฟัง

เข้าใจป่ะก็หนุ่มอุบาท

มันขึ้นมาในยูทูปนะ

แล้วมองหน้าหนูแบบ หนูก็เรียก คือเขาพูดคือเขา

เนี่ยนะฉันนะยังงู

หนุ่ม ฉันกับเขาอะดี

หนุ่มอย่าชั่วแล้วหนุ่มกลัวเสียฟอร์ม

ไม่หมด หยุดอย่าออก

เครียดพี่เอาสีตังค์มาแล้วกันนะรายการพี่

บอกว่าหนุ่มหนูจะต้องรักษาอย่างแรกนะ

เว้ยเพราะว่าเขาก็จะพูดของเขาไปเรื่อย
แล้วเรานั่งเฉยฟังเขาเล่าอย่างเดียวพอ

เทปนี้เหรอ ใช่ค่ะ เหรอแล้ว

หนุ่มคิวล่ะคิวล่ะคิวล่ะคิวล่ะ
โอเคช่วงหน้าไม่อยากจะอ่านข่าวอุบาทนี้เลย
อีมะตูมผู้ชายอยากจะมาขอถั่วดำ
โถพระเจ้าช่วยกล้วยทอด

ตูมประจาน ตูมสวยมากเนอะนะครับ ทำไมอะ

เมื่อไอจีของหนุ่มรายหนึ่งทักขึ้นมาว่า
ขอซื้อถั่วดำมาตูม
โถอีส้มหยุดสอง
พร้อมกับถามราคาแต่ในบทสนทนาดูเหมือนจะสอบไปในทางลบ
โถตูมตูมก็ลบอยู่แล้วล่ะนะ
พร้อมกับจบที่ว่าแกล้งเล่น

แม่ได้คอนเทนต์แล้วได้คอนเทนต์แล้ว
เอาซะหน่อย แหมคอนเทนต์ของมึงค่าตัวมึงถูกนี่ตูมสามร้อยเนี่ย
เกลียดการให้ไปซื้อที่เยาวราชสามสิบบาท

อ่านข่าวอากาศร้อนยังมีประโยชน์มากกว่าข่าวอีตูมอีกจริง

โปรดติดตามตอนต่อไป